คุณผู้ชมช่วงนี้ไปดูเรื่องของวิรกรรมของแท็กซี่คันหนึ่ง

ต้องขออภัยนะต้องพูดตามที่เขาพูดจริงนะ
คือนักศึกษาหญิงกับเพื่อนเรียกแท็กซี่ไปส่งในซอยจรรย์ซอย๓
แต่แท็กซี่กลับพาอ้อมกลับไปอ้อมไปทางนั้นทางนี้
พอถามไปโชเฟอร์ไม่พอใจแล้วก็ด่ากลับมาแบบนี้

ผมอยากพูดแรงกว่านี้แต่ว่าเดี๋ยวจะไม่เหมาะสม
คือขออนุญาตจริงอันนี้เราพูดตามข้อเท็จจริง
ข้อที่จริงที่คนขับพูดแบบนี้นะ

ถูกต้องถูกต้องเขาพูดอย่างนี้จริงคุณผู้ชม
ผู้หญิงคนนี้เป็นน้องนักศึกษาก็เลยเอาภาพแท็กซี่ไปโพสต์เอาไว้ครับ
เป็นแท็กซี่ทะเบียนท้อทหารหอหีบเก้าหนึ่ง
แล้วก็บอกว่าโชเฟอร์คันนี้แหละค่ะที่มันด่าหนู
พอเธอขึ้นรถคันนี้มาจากหน้าพาณิชย์ราชดำเนิน

อันนี้คือหญิงสาวที่ผู้ประสบเหตุนะ
อันนี้แท็กซี่ภาพเมื่อกี้ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรนะ
แค่เป็นใบหน้าของคนที่เจอเรื่องราวนี้ขึ้นมา
พอขึ้นไปกับเพื่อนปกติคนขับก็ไม่ได้พูดอะไร
เธอก็บอกว่าลุงไปจรรย์ซอยสามนะ
กระทั่งคนขับก็พาเลยเส้นทางไป
แล้วเธอก็บอกว่าลุงทางนี้มันอ้อมนะคะ
แต่โชเฟอร์ก็ตอบกลับมาว่าไม่อ้อม

พอรถติดไฟแดงเธอก็คุยกับเพื่อนมาด้วย
เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นคือเรื่องของเส้นทางที่มันอ้อมไปอ้อมมา

โชเฟอร์ได้ยินเธอพูดกับเพื่อนก็เลยไม่พอใจ
หันมาบอกว่ารู้ทางแล้วทำไมไม่บอก
นั่งเป็นควายทำไมล่ะ อย่างนี้ฮะ
เธอก็อ้าวทำไมต้องมาด่าควายด้วยล่ะ
สะดุ้งเลยนะฮะเธอก็บอกว่าอ้าวลุงทำไมพูดจาแบบนี้ล่ะคะ
โชเฟอร์ก็บอกว่าที่หลังไม่ต้องขึ้นมาเลยนะ
น้องก็บอกว่าอ้าวจอดข้างหน้าเลยไม่ไปต่อแล้วลุงจอดเลย

โชเฟอร์ตะโกนด่าต่อว่าอีควาย
อย่างนี้ฮะโดนด่าควายสองรอบเลยครับ
น้องนักศึกษาเองก็แก้ปัญหาด้วยการยิ้มให้ค่ะยิ้มเฉย
แล้วก็พูดว่าขอบคุณนะคะลุงที่ชมหนู
แล้วก็ลงไปด้วยความนิ่งไป
นักศึกษาคนนี้โทรศัพท์ไปร้องเรียนสายด่วนกรมการขนส่งทางบก หนึ่งห้าแปดสี่ แล้วนะครับ
แล้วก็ตอนนี้รู้แล้วว่าเป็นรถของสากรไหนแล้วใครเป็นคนขับคนเช่าไป
ประวัติแล้วลุงคนนี้เคยถูกจับถูกปรับมาแล้วเรื่องของการปฏิเสธผู้โดยสาร
ตอนนี้กรมขนส่งรอให้คุณลุงคนนี้ไปพบเพื่อไปเสียค่าปรับเพิ่มเติมในข้อหา
เรื่องของมารยาทในการขับขี่ต่อไปนะครับแม้คุณลุงด่าคืออารมณ์ที่คุณลุงด่าด่าหนักกว่านี้นะค่ะ
แต่ผมขออนุญาตไม่ใส่อารมณ์นะเดี๋ยวจะหาว่าแบบใส่อารมณ์มากเกินไป
แต่ก็ไม่ควรจะว่าผู้โดยสารแบบนี้นะ ไม่มีสิทธิ์ด่าใครอะค่ะ
กลายเป็นทุบหม้อข้าวหม้อแกงของตัวเองเลยนะอาชีพของตัวเองแท้
ค่าโดยสารที่ได้ไปก็ไม่พอค่าปรับหรอก
ที่บอกว่ายังไงนะทีหลังไม่ต้องมาขึ้นอ้าวแล้วคุณไม่ทำมาหากินเหรอคะ